โอ้โหดวนปืนกันภาพจากกล้องวงจรปิดน่ากลัวมากนะครับ
วันนี้อีกคนนึงมามอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวมาฟังเหตุผลนะครับ

คนนี้ครับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจพาตัวมาแล้วนะฮะ
เสื้อสีน้ำเงินนี่ใส่แมสคนนี้นะครับ

เมื่อวานคนที่มอบตัวอ้างว่าป้องกันตัว
วันนี้อีกคนนึงไปมอบตัวก็อ้างว่าป้องกันตัว

แล้วก็ให้เหตุผลเรื่องโอ้โหทำไมความจำเป็นของผม

เหตุการณ์นี้นะครับผมเชื่อว่าท่านจำได้แน่นอนครับ
ช่วงเย็นนะของวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาครับ
หน้าห้างแห่งหนึ่งที่ถนนหนามแดงบางพลี

นี่ฮะบิ๊กซีหนามแดงตรงนี้นะครับ
กล้องวงจรปิดหน้าห้างเนี่ยจะเห็นภาพที่จักรยานยนต์รับจ้างสองฝ่ายนะครับ
คนนะเปิดศึก สาดกระสุนปืนใส่กันสนั่นหวั่นไหวอย่างกับในหนัง
นี่ฮะคนหนึ่งก็หลบอยู่ข้างเสาตรงนั้นนะครับ
อีกคนนึงอยู่กลางถนนค่ะคนผ่านไปผ่านมานี่ยิงแล้วเนี่ย
โอ้โหวิ่งกันแบบชุลมุนวุ่นวาย นี่ไง
รถคันสีขาวนี่บอกโอ้โหยังไงดีเรา
นี่แล้วดูคนนี้เห็นไหม ใส่กันแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยพกปืนติดตัว
อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาเอาปืนยัดใส่ถุงย่าม
เอาไว้ แขวนไว้ที่วิน นี่ฮะ แล้วแขวนไว้ที่วินค่ะ แขวนไว้หน้าวิน
คือโชคดีที่ไม่มีใครถูกกระสุนปืนลูกหลงเลยนะครับ นะโชคดีจริงๆนะครับ ค่ะ
ส่วนคู่ที่เขายิงกันสองคนก็ไม่มี ใคร โดนกระสุนปืนนะครับก็มีแค่รถยนต์ของชาวบ้านที่ขับผ่านไปผ่านมาแล้วก็ถูกกระสุนปืนลูกหลงเสียหายนะครับ เข้า จอ
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับนายสมเจตปเจริญอายุห้าสิบห้าปีหนึ่งในมือปืน
เจ้าของวินจักรยานยนต์จุดหน้าห้าง คนนี้นะฮะที่อยู่ข้างเสาอะ
มามอบตัวกับตำรวจไปแล้วนะครับพื้นที่ของสพบางแก้วพร้อมกับปืนจุดสองสองแบบลูกโม่
นะฮะบอกว่า อีกฝ่ายนึงอะเปิดฉากยิงผมก่อน
ผมก็ต้องยิงสวนกลับเพื่อป้องกันตัวค่ะแล้วคนนี้ที่แขวนปืนเอาไว้ใช่ไหม
อ่าที่จุดที่วินอะใช่แขวนปืนไว้ที่วินเลยใส่กระเป๋าผ้าอะไร
ผ้าอะไรของเขาไว้อะแม่ ถ้าเป็นเราผ่านไปผ่านมาเราก็คิดว่า
กระเป๋านี้คงเป็นพวกสตังค์นะเงินเหรียญอะไรพวกนี้
เพราะว่าวินจักรยานยนต์พี่วินเขาต้องมีเอาไว้ทอนลูกค้าเยอะเยอะค่ะ
พี่นี่แขวนปืนไว้เลย แค่นึกภาพก็น่ากลัวแล้วนะคะแขวนปืนไว้ที่วิน
นี่เห็นไหมโอ้โห วันนี้ครับทุกผู้ชมครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ฝั่งที่อยู่กลางถนนนะฮะมียิงมีย่อนะอีกคนนึงนะครับ
มามอบตัวนะครับนายประยูนโงอ่ำนะอายุสี่สิบเจ็ดปี
คนนี้ครับนายประยูนนะครับมามอบตัวพร้อมกับปืนแบบแมกกาซีน
ี่ห้อโค้ดขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์ที่ใช้ยิงกับอีกคนนึง
ก็คือนายสมเจตนะครับนายประยูนเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุวันนั้นนะเย็นวันที่แปดกันยายนเนี่ย
เขาก็เดินไปที่วินของนายสมเจต วินนายสมเจตอยู่ตรงเสาไฟฟ้าหน้าห้าง
ค่ะนายประยูนบอกว่าผมเดินไปเองผมเดินไปที่วินของสมเจตนะ
เพื่อจะไปเคลียร์เรื่องวินเรื่องลูกค้า ก็แค่ไปบอกว่า
เออก็จอดกันให้เป็นที่เป็นทางนะ ถ้าจะขยับอะไรตรงไหนเนี่ย
ก็ขยับแต่ว่าอย่าทำเหมือนกับขยับแล้วมาแย่งลูกค้ากัน นะ อืม
เพราะว่าความจริงเราก็อยู่กันคนละฝั่งอยู่แล้วอันนี้เขาอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่ง
นะแต่ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งตรงนี้นะ
ฝั่งที่เขาวิ่งวิ่งมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะขยับอะไรเข้ามาเนี่ย
อย่ามาขยับแบบลักษณะแย่งลูกค้ากันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
เวลาลูกค้ามาเนี่ยนายประยูนเขาอ้างว่าส่วนใหญ่เนี่ย
จะมาเลือกวินเขา พอคุยไปคุยมาเนี่ยนายประยูนบอกว่า
ก็ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น นะฮะ
แต่ไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนยิงใครอะไรยังไงก่อนแต่ว่าฝั่งนายสมเจตเขาบอกว่าเขาถูกยิงก่อน
เลยต้องยิงป้องกันตัว ถามว่า แล้วนายประยูนเอาปืนมาจากไหน
ทำไมต้องพกปืนติดตัวเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
พกปืนติดตัวกันเลยหรือนายประยูนบอกว่าอ๋อผมไม่ได้เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างอย่างเดียว
ผมมีหน้าที่มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
มีหน้าที่ต้องดูแลท้องที่พื้นที่ของตัวเองอยู่แล้ว
คือปกติเนี่ยปืนกระบอกนี้คุณเขียนมาสอน นายประยูนเขาบอกว่าเขาไม่ได้พกติดตัวตลอดเวลานะ
แต่วันนั้นน่ะแปดกันยายน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกเขาว่าเดี๋ยวเสร็จงานแล้วช่วงเย็น
เสร็จที่วินแล้วเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยมาออกตรวจพื้นที่กันหน่อยนะ
ก็เลยต้องพกติดตัวมาด้วยปืนเนี่ยจังหวะแม่ไปมีเรื่องกับสมเจตพอดี
เลยได้ใช้เลยไม่ได้ตรวจพื้นที่เลยทีนี้มาใช้ยิงตรงนี้เลยนะครับ
นายประยูนบอกว่าต้องขอโทษสังคมด้วยจริงนะเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริง
เขาแค่ป้องกันตัวไม่ได้คิดจะทำร้ายใคร
ถ้าไม่สวนอะ ผมก็ต้องตัวสู้ป้องกันตัวเองครับ แล้ววันนั้นคนก็เยอะ ชั่วโมงนั้น อย่างว่าครับต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน ถามว่ากลัวครับ เราไม่กลัวถามจากใจ โดนคนอื่นครับ ก็ชีวิตผมเหมือนกันนะครับ อืม อยากขอโทษอะไร
สังคมอยากบอกอะไรกับสังคมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เราถูกประนามมาก
ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
นักข่าวถามว่าเอาพี่จะป้องกันตัวเองอะไรกันเนี่ย
คิดถึงชีวิตคนอื่นเหรอเขาก็บอกว่าก็ผมก็ต้องป้องกันชีวิตผม
แล้วที่คุณยิงกันเนี่ยใช่ไหม ถ้าคุณจะไปยิงกันอะไรกัน ค่ะ
คุณไปใส่กันสองคนตรงไหนก็ได้ที่มีกันแค่สองคนก็เรื่องของคุณ
คุณเดินไปประชิดตัวกันเลยดีกว่า แต่เนี่ยคนอื่นที่เขาอยู่ระหว่างทาง ใช่ไหม
อยู่ตรงกลางหลายคนมากนะคะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับคุณด้วยเลยอะ
เขาต้องมาเสี่ยงชีวิตทำไมอะ นักข่าวถามเอาแล้วชีวิตคนอื่นล่ะ
นายประยูนบอกก็ผมก็ต้องป้องกันชีวิตตัวเอง ไม่สนคนอื่นเหรอคะ ก็
ถ้าฟังจากเขาพูดก็มันก็อย่างเงี้ยฮะ ท่านผู้ชมครับสภ.บางแก้วนะครับ
คุมตัวนายประยูนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะครับที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
อยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลี ก็พามาชี้จุดที่เกิดเหตุตรงเนี้ยนะครับ
เขาก็บอกเล่าเรื่องราวต่างว่าเขายิงแบบไหนอะไรยังไง
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานะครับพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
พาไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
ข้อหาก็จะเหมือนกับที่นายสมเจตเนี่ยถูกแจ้งไปนะครับ
ตำรวจตรวจสอบประวัติพบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เคยมีคดีอะไรยังไงมาก่อนไหมนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจนะฮะโดยเฉพาะเรื่องปืนที่ยึดได้เนี่ย
เพราะว่าจากพฤติกรรมของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างบอกว่าฝั่งหนึ่งบอกผมมีไว้เพื่อป้องกันตัว
แวนไว้ที่วินอีกฝั่งหนึ่งบอกผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผมต้องมีเอาไว้ดูแลพื้นที่ดูแลลูกบ้านนะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าดูลักษณะของทั้งสองคนแล้วเนี่ย

ไม่ได้ซื้อไว้เพื่อทำหน้าที่ทำงานหรอก
มันเอาไว้แบบใช้อะไรอย่างนี้โดยที่โอ้โหไม่ได้มีความรับผิดชอบ
จิตสำนึกหรือว่าการตรึกตรองที่ที่ดีเลยอะนะ

ในการที่จะต้องเพิกถอนใบอนุญาตการครอบครองอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วย
แล้วก็ควรจะต้องขยายผลเรื่องของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างทั้งสองจุดนะคะ
ด้วยความที่ใกล้กันมากห่างกันแค่สามสิบเมตร
พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ย
เขาจะคืนดีจับไม้จับมือแล้วก็อยู่กันอย่างปรองดองหรือยังไง
หรือจะแบบมีอะไรในใจไม่อยากให้มีปัญหาอีกไงในอนาคต
ที่สำคัญก็คือวินจักรยานยนต์รับจ้างดีที่เขาตั้งใจทำมาหากินนะ
รับลูกค้าอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเนี่ยเขาก็เดือดร้อนไปด้วย นะคะ